ก่อนหน้านู้นเป็นข่าวไปนี่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขับรถขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะพยายามหนีตำรวจสุดท้าย
ตามจับกลุ่มตัวมาได้และที่น่าตกใจคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในแปดคนเนี่ยยังเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะฮะ
ให้ดูภาพแบบนี้ก่อนค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงจริงเนี่ย
คือตีสองของค่ำคืนยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจบกจรชื่อเต็มก็คือตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะ
ที่สุดแล้วไปจับกลุ่มตัวมาได้นำโดยเบนท์เรสซิ่ง
ชื่อจริงก็คือนายอัครกิจวรโรธเจริญเดช
จับกลุ่มมาได้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จแปดคนด้วยกัน
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของกลางเจ็ดคันค่ะ
ตำรวจไปพบกลุ่มผู้ต้องหาขี่รถมอเตอร์ไซค์
มาจากถนนเทวริสพันลึกเข้าถนนวิภาวดีรังสิต
มุ่งหน้าไปหลักสี่ ขับขี่กันมาด้วยค่อนข้างเร็วแล้วค่ะ
ตำรวจทำไงไล่กวดเลยไล่ตามนะคะ
แต่ตำรวจบอกนะบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังคงเร่งเครื่อง
พยายามขี่หลบหนีด้วยความเร็วจนกระทั่งตำรวจเนี่ยเกือบไล่ไปไม่ทันนะคุณ
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็เก่งนะคะพยายามขี่ตามแล้วก็บีบเส้นทางให้แคบลงแคบลงเรื่อย
ที่สุดแล้วก็ควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะคะควบคุมตัวทั้งหมดไปที่สอนอทุ่งสองห้องพร้อมกับยึดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละค่ะทั้งหมดเจ็ดคัน
เอาล่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเพราะตอนนี้พรกฉุกเฉินยังคงอยู่แปลว่าห้ามรวมกลุ่มกันมั่วสุมนะคะ แล้ว ข้อหาที่สองคือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นค่ะ ใช่ ค่ะ
ออกจากปากคุณเบ้นนะคะแต่ว่าที่สุดแล้วค่ะคุณแม่ของคุณเบ้นก็คือคุณสุพรเพ็ญวรโรจน์เจริญเดชอายุห้าสิบแปดปีนะคะมาที่สน.ทุ่งสองห้องนี่แหละค่ะ มาเพื่อประกันตัวลูกชายโดยมีการใช้หลักทรัพย์ประกันตัวเบ้นแล้วก็กับเพื่อนคนละ สี่หมื่น บาทก็รวมเป็นเงินเบ็ดเสร็จคือ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะพนักงานสอบสวนก็เดี๋ยวนัดกันมาอีกครั้งนัดมาทั้งหมดเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลในวันนี้ก็คือยี่สิบ
มิถุนายนสักประมาณสายๆสิบโมงอะค่ะ อย่าลืมนะพรกฉุกเฉินยังคงอยู่แล้วก็จะต่อไป ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้ามรวมกลุ่มกันนะคะ